คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้อยากชวนคุยค่ะอยากชวนแสดงความคิดเห็นหน่อย
เมื่อวานนี้นี่คือแฮชแท็กเงินเดือนข้าราชการ

เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาเนี่ยแล้วเราก็ได้ยินกันว่า
การจ่ายเงินเดือนราชการจากเดิมจ่ายหนึ่งเดือนครั้งเดียว
จะแบ่งเป็นสองครั้ง เรื่องนี้นี่แนวคิดต้องลองฟังค่ะ ใช่ฮะ
แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องใหม่นะ
คือเมื่อวานนายกเป็นคนแถลงเองแล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่
ข้าราชการทุกคนก็พอรู้เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะนี่ไงเลยอยากฟังเสียงฟังความคิดของ
แต่ละคนที่เป็นข้าราชการด้วย แต่ก่อนอื่นอยากให้ฟังแนวคิดของท่านนายกก่อนว่าเพราะอะไรนะถึงมีแนวคิดจะจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นสองงวดลอง ฟังดูค่ะ ครับ ครับเราถึงมีการดำริให้การให้เปลี่ยนการจ่ายเงิน
ราชการ จากเดือนละหนึ่งรอบ เป็นเดือนละสองรอบ โดยคาดว่าจะมีผลบังคับใช้
วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไป ต้องมีการแก้ไขระบบอะไรหลายๆอย่าง

เรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นเรื่องบรรเทาทุกข์
ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควร
นี่แหละครับคือการแถลงหลังจากประชุมคอรมอลนะ
ที่นายกบอกว่าอยากออกมาแถลงเองกับเรื่องข่าวดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไงที่ท่านบอกว่า
น่าจะบรรเทาทุกข์ให้กับข้าราชการชั้นผู้น้อยได้เยอะพอสมควร
คือถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องเงินในกระเป๋าไม่พอ
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าแบ่งจ่ายเป็นสองงวด
น่าจะช่วยได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือเปล่า
นายกบอกแบบนี้นะคะแนวทางการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ
เป็นสองงวดต่อเดือนจากเงินเดือนที่จ่ายหนึ่งครั้ง

แล้วข้าราชการชั้นผู้น้อยก็ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน
ไม่ต้องคอยให้ถึงสิ้นเดือนถ้าถึงจะมีเงินแบ่งจ่ายออกมา
ทีนี้ก็เลยมีแนวคิดนี้
นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ
ก็บอกว่าขอเวลาไปดูระบบดำเนินการภายในของกรมก่อน

สามารถทำได้ทันตามกรอบเวลาที่รัฐบาลกำหนดไว้
เมื่อกี้เนี่ยท่านนายกพูดแล้วนะคะว่า

แล้ว ทางอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ย
บอกว่าน่าจะสามารถทำได้ทันตามกรอบที่รัฐบาลกำหนดไว้
ส่งผลต่อข้าราชการในระบบลูกจ้างทหารตำรวจครู
รวมแล้วสองล้านกว่าราย
แล้วจะช่วยเพิ่มกระแสเงินสดได้
โดยกรมอาจจะเสนอให้กับทางรัฐบาลเปิดช่อง
ข้าราชการได้เลือกนะว่าใครสะดวกที่จะรับเงินแบบไหน

ขึ้นอยู่กับความสมัครใจนะคะ

เราก็อยากรู้มันก็มีเสียงสะท้อนออกมา
มีทั้งที่เห็นด้วยว่ามันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ทำให้เงินไม่ขาดมือแล้วก็มีความมันทำให้ไม่กังวลด้วย
แม้ว่าจะมีการจ่ายสองครั้งมันก็เป็นไอเดียที่ดี
ลองฟังหน่อยไหมคะเราไปคุยกับข้าราชการครูที่ขอนแก่นมาค่ะ

คือทุกๆคนเนี่ยมีมีมีการบริหารเงินที่แตกต่างกัน
แล้วก็มีความจำเป็นที่แตกต่างกัน
ก็สำหรับคนที่ที่ต้องการใช้ในในที่เป็นแบบว่าครึ่งเดือน
หรืออะไรอย่างนี้เขาก็จะได้มีสิทธิ์เลือกได้ครับ
แล้วก็จริงๆมันก็เป็นระบบปกติของในทางเอกชนอยู่แล้ว

ถ้าส่วนตัวผมคงเลือกเป็นเป็นเงินเดือนเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าก็ ง่าย
สิ้นเดือนจ่ายปกติครับ
เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ก็ดี
ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ

ก็อาจจะได้มา มาจับจ่ายใช้สอยในระหว่าง ก่อนที่จะถึงสิ้นเดือน
นะครับมันก็ก็ก็ก็น่าสนใจ
มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็มีทั้งเป็นเสียงสะท้อนนะครับ
ขณะที่นายวิโรธลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อพักก้าวไกล

แสดงความคิดเห็นบอกว่าอยากให้นายกสอบถามความคิดเห็นของข้าราชการให้รอบครอบก่อน
เรื่องนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อแผนการใช้เงินของข้าราชการ
ข้าราชการจำนวนไม่น้อยจึงไม่สบายใจนะครับ
และรัฐบาลต้องไตรตรองดูว่าผลที่ได้
คุ้มค่ากับภาระงานด้านธุรการแล้วก็งานเพโร
เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าหรือไม่
โดยเฉพาะค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเดือนเข้าบัญชีธนาคารของข้าราชการ
ก็มันเพิ่มขึ้นเป็นสองครั้งสองยอดให้คุณนะฮะ
ตัวของนายวิโรธเองบอกก็ค่อนข้างกังวล
เพราะเป็นภาระด้านงบประมาณที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ
จากหลายเสียงหลายฝ่ายก็อย่างที่บอกแล้วค่ะ

แต่ว่าอย่างที่ท่านนายกบอกแหละก็เป็น

วันนี้ล่าสุดเลยดีกว่า คุณคงอยากจะฟังเสียงท่านนายกว่า

หลายคนบอกคนวิภาควิจารณ์เยอะขนาดนี้ท้อใจหรือเปล่าอีกต่างหาก
แล้วท่านบอกด้วยนะเดี๋ยวจะให้เป็นตามความสมัครใจก็แล้วกันค่ะ
คืออย่างนี้ครับ
การแบ่งจ่ายสองหนเนี่ยก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระ

สามารถไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้นนะครับ

สามารถจัดได้นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมีบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องของกระแสเงินสด

ใช่ไหมจ่ายทุกๆครึ่งเดือนแล้วก็จ่ายปลายเดือน
ถ้าใครไม่มีหนี้ก็สามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อื่นได้
ไปลงทุนได้ไปฝากธนาคารได้
ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้ ว่าเป็นทางเลือก
ไม่ปรับครับ แบ่งจ่ายสองหน
หรือจะจ่ายคนเดียวก็ได้เป็นทางเลือก

ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้อย่างเดียวก็ได้
ย้ำนะฮะนี่คือการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรี

เพราะว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก่อนจะเข้าประชุมพิจารณาทบทวนวงเงิน
งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ

แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายโมงตรงจะไปกระทรวงการคลัง
มอบนโยบายในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็แวะให้สัมภาษณ์สื่อประเด็นนี้ก่อน
คุณเศรษฐาบอกว่าแนวทางดังกล่าวมุ่งหมาย
จะช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สิน

ยืนยันไม่ใช่เรื่องของกระแสเงินสดที่รัฐบาลมีปัญหานะ

ไม่ใช่รัฐบาลมีปัญหาไม่สามารถจ่ายงวดเดียวได้
แต่เราจ่ายเร็วขึ้นคือครึ่งเดือนและปลายเดือน
หากใครไม่มีหนี้ก็สามารถนำเงินไปทำประโยชน์อื่นได้
และแนวทางนี้ก็ให้เป็นทางเลือกย้ำแบบนี้นะครับ
แนวทางนี้มีแต่เสมอตัวกับดีขึ้น

แต่รัฐบาลบริหารจัดการประเทศโดยมีขีดงบประมาณจำกัด
และคำนึงทุกมิติที่ออกนโยบาย
ไม่ทำอะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ

แล้วก็นายกเศรษฐายังยืนยันว่าแนวทางนี้

หวังว่าบริษัทจะเสนอการแบ่งจ่ายเงินเดือนให้เป็นทางเลือกด้วย

ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้แนวทางเดิมได้
และสามารถพูดคุยกับสถาบันการเงินได้เช่นกัน
สาบันการเงินต้องการแค่หนี้
ไม่เกี่ยวว่าจะต้องแบ่งจ่ายอย่างไร

ทุกคนเข้าใจว่าประชาชนประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและกระแสเงินสด

ส่วนเรื่องเพิ่มค่าตอบแทนของข้าราชการ
อันนี้เป็นปัญหาระยะยาวที่จะหารือต่อไป
เพราะข้าราชการบอกว่าแบ่งเป็นสองงวด

ทางนายกเศรษฐาบอกว่ารัฐบาลจะดำเนินการให้
ส่วนเรื่องเพิ่มค่าตอบแทนของข้าราชการ
เป็นปัญหาระยะยาวที่หาบริกันอีกครั้ง
ต้องดูองค์รวมทั้งหมด

อยู่ในใจของคณะรัฐมนตรีชุดนี้อยู่แล้ว

นายกเศรษฐาบอกสู้ต่อไม่มีอะไร
ทราบดีว่านโยบายต้องมีทั้งกระแสลบและกระแสบวก
คนชมก็มีเยอะแต่ก็ต้องฟังทุกเสียง

เพราะผมเป็นบุคคลสาธารณะแล้ว

อยากจะผลักดันเรื่องดีนะคะ ใช่ครับ